กับความเชื่อในเรื่องของการไปหาโชคหาลาบ
ทุกวันที่สิบห้าหรือว่าปลายเดือนสักสามสิบสามสิบเอ็ดเนี่ย
โอ้โหจะคึกคักนะพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนเดิมนะครับ
การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ไปดูบรรยากาศในแต่ละพื้นที่ของวันนี้กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่แรกที่นครราชศรีมานะครับ
นี่เป็นกลางทุ่งนาเลยฮะที่บ้านโคกระเบื้อง
ตำบลโคกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อมนะครับ
ชาวบ้านจำนวนมากก็นำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้ต้นตะเคียนเก่าแก่

มาขอโชคขอลาบกันอย่างคึกคักนะฮะ

อย่างชาวบ้านคนนึงเนี่ย บอกว่าก่อนหน้านี้มีคนในหมู่บ้านฝันว่ามีนางตะเคียนมาเข้าฝันว่าอยากจะขึ้นจากน้ำ
เพราะว่าจมอยู่ใต้น้ำนานหลายร้อยปีแล้วไม่เคยมีใครทำบุญให้
แล้วก็มีชาวบ้านไปพบต้นตะเคียนต้นนี้อยู่กลางคลองของน้ำกลางคลองสาธารณะจริงๆนะฮะอยู่ติดกับหมู่บ้าน
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าต้นตะเคียนต้องมาให้โชคลาภกับคนในหมู่บ้าน ก็เลยนำขึ้นมาไว้ที่กลางทุ่งนะฮะ
ส่วนที่วัดศิลาตำบลนาแวอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ชาวบ้านที่รู้ข่าวว่าไปขุดพบเรือไม้ตะเคียนอายุกว่าร้อยปี
ความยาวแปดเมตรความกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ในแม่น้ำตาปีก็นำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้นะคะ
เอาแป้งมาโรยมารูปมาถูมาหาเลขเด็ดจากเรือตะเคียนโบราณลำนี้
เพราะเชื่อว่าแม่ตะเคียนต้องให้โชคให้ลาบแน่นอน
ชาวบ้านบอกว่าก็มาลูบมาถูที่เรือตะเคียนลำนี้แล้วก็ยิ้มไปด้วย
เพราะว่ามีเลขเด็ดติดมือไปด้วยตลอดแต่ก็ไม่ยอมบอกว่าเลขอะไร
ไม่ยอมบอกใคร ไม่บอกค่ะแต่บอกเราเขียนมาหลายเลขเลยเหมือนกันเนี่ย ไม่บอกใครเลย
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่กันที่ขายในวัดนะคะ บอกเพื่อนกลัวเลขเคลื่อน
ส่วนที่สุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมครับไปที่วัดอุทุมพารามที่
หรือว่าวัดไผ่แขกนะฮะตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เป็นประจำฮะทุกวันก่อนวันหวยออกจะมีนักเสี่ยงโชคเดินทางมากราบไหว้นะครับ
ที่แห่งนี้นะฮะก็มาแก้บนหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
กับพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี บางคนก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพไป
บางคนก็ส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ ชาวบ้านก็ได้รับโชคลาภ
จากการเสี่ยงดวงที่วัดนี้มาแล้วมากมายนะฮะหลายงวดเลย
เป็นที่เรื่องลือกันมากกล่าวขานกันมากชาวบ้านหลายพื้นที่หลายจังหวัด
ก็มากันนะครับอย่างวันนี้เนี่ยก่อนวันหวยออก
มากันไม่ขาดสายตลอดทั้งวันเลยนะฮะวัดอุทุมวราราม
หรือว่าวัดไผ่แขกที่สุพรรณบุรี บางทีดูไม่ชัดก็ต้องถ่ายภาพอย่างนี้ไปก่อน
ค่ะเดี๋ยวไปพินิจพิเคราะห์ให้ละเอียดถี่ถ้วนเนี่ยนะฮะอ่า
อย่างมีชาวนาคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีรถเกี่ยวข้าวรับจ้างด้วย
วันนี้เขาเอาพัดลมมาแก้บนที่หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าเพราะว่า
ลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รับโชครับทรัพย์ไปร่วมสามแสนเจ็ดหมื่นบาท
ได้เลขเด็ดกันไปก็บอกว่าจะเอาไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลกัน
ทีนี้ปิดท้ายที่แผงขายลอตเตอรี่ที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาทนะคะ
ตรงนี้เป็นแหล่งใหญ่ครับก็มีแผงขายเยอะเลยนะคะ
คนก็ไปจองเลขเด็ดกันเยอะเลยอืม
เลขเด็ดคอหวยที่ไปหากันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเลขวันแห่งความรักอะค่ะ

วันวาเลนไทยหนึ่งสี่อะสิบสี่กุมภาพันธ์
งวดนี้มันมันดูตันตื้อนะ

ก็มีเลขดังในโซเชียลนะคะก็มีหลายอย่างนะเช่นเดือนกุมภาพันธ์

มียี่สิบแปดวันไง

เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์จะมีวันที่ยี่สิบเก้าคือสี่ปีหนใช่ไหม

แต่ปีนี้คือมีแค่ยี่สิบแปดวันก็สองแปดแล้วกัน

แล้วก็มีเลขวันพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณ